คุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยค่ะที่ภูเก็ตเป็นเหตุการณ์พ่อลูกทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะกันธรรมดานะคือพ่อน่ะเอาเท้าถีบไปที่หน้าลูก
ทีนี้พอถีบลูกไปหยิบมีดมาแล้วลูกก็แกว่งไปแกว่งมา
ปรากฏมีดไปแทงเข้าที่คอพ่อพ่อตายเลยค่ะ ครับ
เนี่ยโอ้โหสภาพศพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพ่อเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่บ้านที่ตำบลศรีสุนทรที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ศพของผู้เป็นพ่อคือนายอุทัยคำมโนชาติ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงค่ะและที่คอเนี่ยมีแผลแผลเหมือนโดนของมีคมแทงอะค่ะ
แล้วก็มีแผลที่หน้าเลือดไหลเต็มไปหมดเลยค่ะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือลูกชายชื่อว่านายอานนท์คำมโนชาติ
เป็นลูกของผู้ตายนี่แหละไม่ได้หนีนะ
รอพร้อมมอบตัวพร้อมกับมีดเล่มนี้ค่ะที่ใช้ในการฆ่าพ่อ
แต่มีดไม่ได้มีเลือดแล้วนะเพราะว่าลูกชายเอามีดไปล้าง
ไปทำความสะอาดแล้วตำรวจก็เลยคุมตัวนายอานนท์ไว้
แล้วก็ถามนายอานนท์แหละนายอานนท์ก็บอกว่า
พ่อบังคับให้ผมไปซื้อยาเส้นไปซื้อใบจาก
ผมบอกว่าผมไม่มีตังค์แล้วก็เลยทะเลาะกัน
พ่อเอาเท้าถีบหน้าผมก่อนพอทะเลาะกันเสร็จแล้ว
ผมก็เลยคว้ามีดมาแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
มีดมันไปโดนตรงคอพ่อพอดีเป็นแผลใหญ่
พ่อก็เลยเสียชีวิตนะคะแล้วแม่ของผู้ก่อเหตุ
ภรรยาของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านนี้
จริงอยู่กันนะนะสี่คนพ่อแม่ลูกลูกชายคนโต
แล้วก็มีลูกสาวคนเล็กอะนะคะปกติเนี่ย
ตัวสามีของเธอน่ะไม่ได้ทำงานก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปอะค่ะ
แล้วพ่อกับลูกอะเขาทะเลาะกันประจำเลยครับ
ครั้งนี้ลูกอาจจะโมโหนักที่พ่อถีบหน้า
ลูกก็เลยไปคว้ามีดมาเดี๋ยวลองฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ อันนี้ก็ไม่เจตนานะใช้ใช้มีด เวี่ยงกันไหมเวี่ยงกันนะ
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เมื่อเช้านะพนักงานก็เอาตัวนายอานนท์มาสอบปากคำ
เอาตัวออกมาจากห้องควบคุมผู้ต้องหา
แล้วตัวนายอานนท์เนี่ยคุณผู้ชมคนนี้เขาก็ดูท่าทางอิดโรยแล้วก็สำนึกผิดนะ
เขาบอกว่าเขารู้สึกสำนึกผิดแล้วก็ยังทำใจไม่ได้ด้วย
ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าสิ่งที่ผมทำผมไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าพ่อ
ผมอยากจะขอโทษพ่อที่ผมทำผมแค่ป้องกันตัวเท่านั้น
แล้วอย่างหนึ่งผมอยากขอโทษสังคมด้วยที่ผมทำเรื่องรุนแรงแบบนี้
ถ้าเกิดย้อนกลับไปได้ผมจะไม่ทำแบบนี้
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะย้อนอดีตให้ฟังค่ะตอนพ่อมีชีวิตอยู่
เขาบอกว่าปกติพ่อจะใช้เขาไปซื้อของใช้ไปซื้อเป็นประจำเลย
วันหนึ่งเนี่ยสี่ห้ารอบให้ตังค์บ้างไม่ได้ให้ตังค์บ้าง
ครั้งล่าสุดก็จะให้ผมไปซื้อยาเส้นและใบจากนี่แหละฮะ
และทีนี้ผมไม่มีตังค์อยู่แล้วพ่อเขาบอกไปขอยายสิ
เขาก็เดินไปขอให้นะพอไปขอจากยายยายไม่มีตังค์ให้
ก็เลยเดินกลับมาบอกพ่อเนี่ยทีนี้พ่อโมโหโอ้โหถีบใส่หน้าเขาเลย
เขาก็เลยคว้ามีดสิครับอันนี้คำกล่าวอ้างของเขานะ
ลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเคยอาจจะมีข่มขู่พ่อบ้าง
แต่ว่าไม่เคยทำร้ายเออแต่ก็ไม่รู้อะ
รอบนี้เป็นรอบแรกคือหมายถึงพ่ออาจจะขู่เขาบ้าง
แต่รอบนี้เป็นรอบแรกที่พ่อถีบเขาทำร้ายเขานะคะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนา
แล้วก็ดำเนินคดีต่อค่ะ ครับ